เอาไปหาสิ่งดีกันต่อดีกว่า
ไม่ต้องสิอันนั้นสิไม่ดีค่ะคุณ
เลยมาทางสิ่งดี ค่ะ
มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี

เรื่องดีต่อไปที่จะพาไปดูกันนะคะ
ไปขอพรขอโชคขอลาบ

ขออะไรก็ได้แบบนั้นสมหวังกันมามากมาย
แล้วไปขอพรเสริมสิริมงคลรับปีใหม่กันต่อเนื่องเลย
นี่อยากจะขอเพียงอยากจะขอแค่นิ้วก้อยเธอ
ขอทำไมนิ้วก้อย ขอพรดีกว่า
ไปที่นครศรีธรรมราชนะคะคุณ
ไปไหนรู้ไหมนครศรีธรรมราชเนี่ย
นอกจากเราจะไปกราบนามัศกาลพระบรมธาตุเจดีที่
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารแล้ว
เราต้องไปที่นี่วัดไอ้ไข่ไง
วัดเจดีตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะ
เขาว่ากันว่าเป็นสุดยอดเทพกุมารที่บนได้ไหว้รับ
โด่งดังมากเรื่องของการให้โชคให้ลาบ
ทำให้ประชาชนเดินทางมากราบไหว้มาขอพรเสริมสิริมงคลในช่วงปีใหม่มากมายเลย
ประชาชนเนี่ยเขามาแก้บนกันด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยนะเขาก็จะแก้บนด้วยการจุดประทัด อืม
เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็มีคนมาจุดประทัดกันแน่นวัดตลอดเลยปุงปังปุงปังกันไป
ส่วนใหญ่ที่มาแก้บนกันเพราะอะไรรู้ไหม ได้โชคได้ลาบ เพราะอะไรฮะ
จากการบนบานขอมาจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเนี่ยแล้วก็ถูกรางวัล
ก็เลยต้องมาแก้บนกันสำหรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเนี่ยนะคะเป็นรูปปั้นไม้
แกะสลักเป็นรูปเด็กๆอายุประมาณเก้าขวบสิบขวบสวมชุดลายพรานทหารทหาร พรานอ่าฮะ
แล้วก็สวมแว่นตาดำด้วย ตั้งอยู่ในศาลาโรงธรรมวัดเจดี อ่าฮะ
ชาวบ้านเนี่ยก็ให้ความเลื่อมใสศรัทธามากราบไหว้มาขอโชคขอลาบแล้วเขาบอกว่าได้ตามที่ขอกัน ครับ
เป็นที่มาของคำว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีขอได้ไหว้รับ นี่แหละขออะไรได้หมดเลยอ๋ อ
สิ่งที่นิยมแก้บนกันเนี่ยนะคะเชื่อกันว่าไอ้ไข่เนี่ยชอบก็คือจะเป็นพวกขนม
อย่างขนมเปี๊ยะน้ำแดงชุดทหารชุดตำรวจ
ไก่ปูนปั้นหนังสติ๊กอะไรต่างรวมไปถึงประทัดด้วย
ก็จะมาแก้บนกันแล้วก็จะเป็นพวกของเล่นเด็กต่าง
สังเกตได้ง่ายก็คือโดยรอบเนี่ยค่ะจะเต็มไปด้วยของแก้บนไอ้ไข่

สำคัญมากสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือประทัดอย่างที่บอกไปนะคะ
แต่คืออันนี้ดิฉันก็ทราบมานะว่าส่วนใหญ่คนที่ไปขอจากไอ้ไข่เนี่ย
เขาก็จะขอโชคขอลาบขอเรื่องการทำมาค้าขาย
แต่ว่าเขาไม่แนะนำให้ขอเรื่องของความรักนะ

แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละคุณผู้ชม
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่ว่า วิธีการแก้บนเนี่ยที่นิยมแก้บนกันก็จะเป็นพวกของเล่น ขนม ค่ะ อ๋อ
ที่เด็กชอบอะไรประมาณนี้
ส่วนที่ขาดไม่ได้คือประทัด

แบบ ไหว้ขอพรเฉยก็ได้เหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดขออะไรที่มันเป็นการทำมาค่าขายเยอะ

เขาก็จะนิยมนำของมาถวายคืน

รูปปั้นไก่อะไรต่าง ครับ
ปืน แว่นตา ดำนี่คงเป็นที่ที่จุดประทัดนะ
ไม่ใช่มีขายไก่ย่างนะคุณตรงนั้นเห็นควันเยอะ

ก่อนร้านมีกับไก่ปูนปั้นไม่มีไก่ย่างนะคะ
ทางวัดเขาก็ดูแลความเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะ

คนไปกันเยอะจริงไม่ใช่แค่ช่วงปีใหม่นะ
ที่วัดเจดีเนี่ยคนแน่นตลอดทั้งปี

จริงนะทุกข่าวเลยนะน้องใบ
ตองที่เรานำเสนอตั้งแต่ช่วงต้นเบรกมาจนถึงตอนนี้เนี่ย
คนแน่นคนเยอะทุกที่เป็นภาพบรรยากาศของปีใหม่